ค่าขยะที่เพิ่มขึ้นนะฮะเนื่องจากกฎหมายเดิมเนี่ย เรา
ไม่มีค่ากำจัด ที่เรา
แต่พอกฎหมายใหม่และกฎกระทรวงใหม่
ค่าเก็บขน แล้วก็ค่ากำจัด

ถ้าเป็นสถานประกอบการก็อย่าง
เจ็ดแปดหน่วย นะเจ็ดแปดหน่วย
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท
แล้วก็ค่ากำจัดอยู่ที่ เก้าสิบแปด บาท
จากนั้นเราจะเห็นเลยว่าตัวเลขนี้

ก็ยังขาดทุนอยู่จำนวนมาก
นะเพราะว่าสองตัวเนี่ยต้นทุนมันอยู่ที่ครัวเรือนทั่วไป

สิบแปด บาท แต่เราเก็บเพียง แปดสิบ บาท
ซึ่งยังจะขาดทุนอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท
เดิมนี่แหละ กรุงเทพมหานครเนี่ย ต้องใช้งบประมาณ ที่จะไปพัฒนาในส่วนอื่นเนี่ย นะ
มาอุดหนุนกับการบริหารจัดการขยะ
อย่างที่ผมเรียนนะฮะที่ว่าปีหนึ่งขาดทุนประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาท นะ
แม้ว่าต่อมาเนี่ยที่เราจะจัดเก็บ เพิ่มตามกฎหมายใหม่เนี่ย
ก็ยังจะขาดทุนปีละประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท เอ้ย ห้า
ฉะนั้นมันทำให้ขาดทุนน้อยลง
ก็จะเหลือเงินที่จะไป ทำภารกิจอื่นเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง
ก็จะเหลืองบประมาณไปทำสวน ทำถนน
เรื่องระบายน้ำบริหารจัดการน้ำในการ
ในเรื่องของการดูแลสุขภาวะของประชาชน
ดูแล สิ่งแวดล้อมอื่น
เราก็จะมี ทุน
เงินทุนที่ไปพัฒนาในสิ่ง
แทนที่จะมาจมอยู่แต่ขยะเรื่องเดียว